วันนี้จากขนมหวานที่เราเคยทานกันเนี่ยนะคะ
มันถูกถ่ายทอดออกมาผ่านมุมมองของนักศึกษา
และถ่ายทอดออกมาลงบนผืนผ้าใบ
ทำได้เหรอ จากขนมหวานธรรมดา
กลายเป็นผลงานศิลปะสวยงามค่ะ

เรียงรายเต็มไปหมดเห็นแล้วเบาหวานจะขึ้นนะฮะ

ของหวานเยอะมากแล้วละลานตาแล้วดูน่าทานมากเลย

อาจารย์สุธิดานะครับอาจารย์สุธิดาบุตรแขกนะครับ
ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำวิชาศิลปะศึกษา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
แชร์กันเยอะมากที่เป็นภาพขนมหวานที่น้องนักศึกษาเขาวาด
วาดออกมาได้เหมือนขนมหวานจริงมาก
คุณครูมีหัวข้อหรือว่ามีแนวความคิดยังไงที่ให้น้องเขาวาดรูปแบบนี้ออกมาค่ะ
จริงๆแล้วจุดประสงค์หลักนะคะ
คืออยากให้น้องมีความอยากจะทำอยากจะเขียนรูปขึ้นมาด้วย
เรื่องความรู้สึกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปบังคับโจทย์มากเกินไป
น้องอาจจะเขียนออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร
แล้วก็ไปนึกถึงว่าหัวข้ออะไรที่จะทำให้น้องอยากจะทำนะคะ
แล้วก็ให้รู้สึกว่าเกี่ยวข้องกับจังหวัดเพชรบุรีด้วย
ค่ะก็เลย นึกถึงขนมหวานค่ะ นึกถึงของหวาน
ก็เลยให้โจทย์น้องไปว่าให้วาดรูปขนมหวานเมืองเพชร
ใช่ค่ะ ขนมหวานแล้วก็ให้น้องเขาไปหาแรงบันดาลใจแค่นี้เลยเหรอคะ
ว่าอยากจะเขียนอะไร อยากจะกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เขามีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะทำด้วย
เปิดโอกาสให้น้องเขาเรียกว่าสร้างสรรค์จินตนาการต่างของตัวเองออกมา
นี่เป็นผลงานของน้องชั้นปีไหนคะ?
ปีที่สองค่ะ ปีที่สองเท่านั้นวาดได้ออกมาสวยงามขนาดนี้
ขออนุญาต ดูทีละภาพนะคะ ไปดูทีละภาพ
เชิญนะคะภาพแรกของเราอะนี่ค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยฮะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุประสันแคล้วคลาดครับ
ชื่อเล่นลูก น้อง อาร์ม น้องอาร์มวาดรูปอะไรนะชื่อน้องอาร์มครับ น้องอาร์ม
ข้าวเหนียวมะม่วงครับ ทำไมถึงต้องวาดข้าวเหนียวมะม่วง
เพราะมีความน่ากินครับ ครับ มีความ ครับ มีความใสของมะม่วงครับเออน่ากิน จริงคือเราชอบกินอยู่แล้วว่างั้นเถอะ อะค่ะ
แล้วก็ มีความมันของน้ำกะทิครับ จะทำให้เราแบบ น่า กินนะครับ แล้ว เราลง สียังไง อะ
ให้มันดูมันให้มันดูใสอย่างนี้
เออเกิดจากการผสมสีครับ ครับ คัดสีอะไรแบบเนี้ยครับ อ๋อ

เล่าให้ฟังหน่อยที่เราเห็นเนี่ยเทคนิคของน้องเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ค่ะก็จริงๆแล้วสีน้ำมันจะใช้ระยะเวลาเยอะกว่าสีอื่นๆนะคะในการเขียนภาพเหมือนแบบนี้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตัวผลงานเนี่ยจะมีตั้งแต่ขั้นรองพื้น การร่างภาพ การลงพื้น
รอสีแห้งเก็บขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นในงานชิ้นชุดนี้ก็จะเป็นใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะ

แต่พร้อมกับน้องเขาจะเรียนวิชาอื่นๆด้วยก็ ก็ค่อยๆ
แต่ดูภาพแล้วมันเห็นแล้วถึงความเป็นธรรมชาติของมันแล้วก็ดูน่ากินมากเลยนะ

มานี่คือภาพอะไรคะ ของแข่งกะทิ อันนี้ของแข่งกะทิสด
ผมนายธารพงศ์ประมูลวงศ์ชื่อเล่นน้องเจมส์ครับ

น้องเจมไม่วาดข้าวมันไก่เหรอลูก
เจมส์ อ้าวแต่เนี่ยที่เราวาดลงไป ค่ะ

ชอบทานก็เลยได้แรงบันดาลใจมา
มันยากไหมวาดภาพที่มันต้องเป็นสีสดแล้วหลากสีแบบนี้ มัน
มันยากนิดนึงครับเพราะของผมมันมีรายละเอียดเยอะครับ
มีแสงมีเงาเนอะแต่ละมุม
ค่อนข้างนานครับ มีความต้องใช้สมาธิ ค่ะ
ใช้เวลาวาดนานแค่ไหนคะ

โอ้สุดยอด

สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวคณิษฐาแสงสาครค่ะ ชื่อเล่นติ๊กค่ะ
น้องติ๊กน้องติ๊กชอบทานกล้วยเหรอฮะ

เป็นภาพกล้วยที่ไม่กล้วยเลยนะคะใช่ไหมลูก

ก็ชอบทานกล้วยเชื่อมค่ะ แล้วก็มันมีความหวานความมันความเยิ้มของกล้วยจ้ะค่ะ
ก็เลยได้แรงบันดาลใจมาวาดภาพนี้

ช่วยเล่าถึงความยากของการวาดภาพนี้หน่อย
มันต้องคัดภาพให้มีความหวานความน่าทานความมันของภาพค่ะ
ให้ทุกคนรู้สึกว่าอยากทานเหมือนเราอะค่ะ

คือชิ้นนี้ detail น้องค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างจะมีความมันความเยิ้ม

และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญในการทำงานศิลปะคือมิติด้วยค่ะ

เป็นมิติหน้าหลังแสงเงาพวกนี้ค่ะ
จะทำให้ผลงานโดยรวมแล้วดูน่ากินอะไรอย่างนี้

คือเหมือนจะเหมือนจะไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมลองดูภาพนี้
เพราะว่าสีเขาก็จะมีน้อยกว่าภาพอื่นที่เราเห็นมา
แต่ว่าเนี่ยแสงเงามิติความอะไรของแต่ละมุมอะ

ประมาณหนึ่งเดือนเหมือนกันค่ะ ค่ะ หนึ่งเดือนเนาะ เออสุดยอด

ลูกแก้วเหรอครับ

ผมชื่อนายคณิสรโคชเกงครับ ชื่อ เล่นน้องเอิร์คครับ ค่ะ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

สีที่ตกกระทบกันสีบรรยากาศนะคะจะทำให้เกิดการสะท้อน
แล้วทำให้รู้สึกว่าเป็นความใสด้วยส่วนหนึ่ง

สีเขียวก็จะมาอยู่ตรงสีม่วงนิดหน่อย
สีม่วงจะสีแดงจะสะท้อนสี เขียว มี ผสมโอ้โ

ของภาพเขาอาจจะพูดไม่เก่งแต่วาดภาพออกมาเก่งมาก

โดยประมาณก็คือใช้เวลาว่าหนึ่งเดือนเหมือนกัน
แต่ภาพนี้อย่างที่คุณครูบอกนะว่ามันยากตรงที่ว่าแสงมันต้องไปตกกระทบที่ วัตถุอื่น ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ค่ะก็จะมีการสะท้อนกันและกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

มานี่นี่เอ๊ะ คลองแคลงเหมือนกันหรือเปล่าครับ
แนะนำตัวเองหน่อยฮะ
สวัสดีครับ ผมนายสรวิทย์สุริโย ชื่อเล่นชื่อแม็กครับ
น้องแม็กซ์พี่ถามแล้วกันตรงเลย
เราไปกินคองแคงร้านเดียวกับเจ้านู้นมาใช่ไหม ไม่

ของผมจะเป็นสีที่หวานขึ้น

อก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งทำไมเรา ถึงเลือกใน แบบเฉด แบบนั้นนะเออแต่ว่าไม่เหมือนกันนะ
มันดูแบบหวานหวานกว่าไม่ไม่สดจัดนะ
สีเขาดูมีความฉ่ำหวานกว่า
เราคิดว่าภาพของเราจุดเด่นอยู่ที่ไหน
ภาพของผมเป็น ตกอยู่ตรงกลางภาพเลยครับ
เป็นตัวคองแคงสามสีนะครับ
ของแข้งสามสีที่มันเรียงตัวกันแบบนี้

ถ้าถามผมนะผมชอบตรงช้อน
ภาพนี้มันแสดงออกมาถึงแบบเฮ้ยเรากำลังจะทานมันอยู่นะ
เออเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจขอบคุณมากนะครับ

ภาพสุดท้ายนี่ดิฉันชอบมาก

สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภักขวัญเดือนค่ะ

ต้องอยากรู้น้องแววเนี่ยวาดรูปอะไรคะอันนี้

ทำไมเราถึงต้องวาดกล้วยปิ้งราดน้ำตาลตะโนด
ชอบทานอยู่แล้วค่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีขายแล้ว

แล้วของเรานี่บอกหน่อยได้ไหมมันก็มีรายละเอียดเยอะนะ

รูปทรงส่วนใหญ่มันเป็นรูปทรงอิสระหมดเลย

มันก็เลยจะยากต่อการคาดคณีเวลาเราจะเขียนให้มันได้เหมือนจริงที่สุด
เพราะว่ารูปกล้วยแต่ละอันมันก็จะไม่เหมือนกัน
แล้วมันก็จะมีมะพร้าวใช่ไหมคะ

ความยากที่สุดในภาพนี้คืออะไร?
ก็จะเป็นตัวกล้วย กับตัวมะพร้าวค่ะ ค่ะ
ซึ่งสีของกล้วยมันก็ไม่ใช่แค่ใช้สีส้มสีเหลืองอะไรอย่างนี้
ก็จะต้องมี สีที่เอา มาเบรก เฉด สี เฉด
ต่างกันใช่ไหม คือมันมีเหมือนเป็นสีชมพูอะ สีชมพูแดงๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีการผสมสีค่อนข้างเยอะมาก โอ้โหสวยมากนี่ใช้ ใช่ ค่ะ

ก็ประมาณหนึ่ง เดือนเหมือนกัน หนึ่ง เดือน เหมือน กันเดือนเหมือนกัน

เขาบอกว่าภาพนี้แชร์กันไปในโซเชียลเยอะมากใช่ค่ะ
แล้วก็มีคนสนใจอยากจะขอซื้อภาพต่างที่น้องวาดกันด้วย

ก็เอ่อตอนนี้ก็คือก่อนหน้า นี้ค่ะ ค่ะ

ก็จะไปลงตรงเพจของสาขาวิชา

แชร์กันไปเยอะพอสมควร

ชอบผลงานของใครก็ติดต่อไป

บอกเลยว่าแต่ละภาพนี่สวยนะงานฝีมือ
น้องก็ไม่ธรรมดาแล้วบอกเลยแค่ปีสองเอง

พูดถึงเรื่องของการมีคนติดต่อขอซื้อ

และ สามพันห้าร้อย ค่ะ โอ้ นี่ผลงานปีสองนะคะ ราคาขาย
๔๕๐๐และ๕๕๐๐

ค่ะก็อาจารย์ในสาขาวิชาจะช่วยกันดูค่ะ
ค่ะว่าตกลงกันว่างานจะอยู่ที่
ขั้นระดับราคาเท่าไหร่อย่างนี้ค่ะ

แล้วก็อาจารย์จะช่วยเลือกอีกที แล้วอย่างนี้เกณฑ์การให้คะแนน

อาจารย์ให้คะแนนยังไงคะ หนักใจไหมเนี่ยเพราะแต่ละ
คนฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะ ค่ะก็

แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือความน่ารับประทาน

คนทำงานศิลปะจะต้องถ่ายทอดออกมาให้ได้

แล้วภาพศิลปะเราไม่ค่อยเห็นออกมา

คือมันเหมาะมากนะไปตั้งเอาไว้ตามร้านอาหารทั่วไป
ผมว่ามันจะช่วยทำให้ลูกค้ารู้สึกอยากจะทานมากยิ่งขึ้น

ในที่ที่ขายไปมีสามชิ้นค่ะ อ๋อ

สนใจก็จะทักเข้ามาว่าอยากได้งานชิ้นนี้ แบบนี้แบบนั้น
อาจารย์ก็จะช่วยดูว่าเอ๊ะน้องคนไหนที่จะทำได้ก็จะช่วยกันส่งงาน ให้ อาจารย์
ผมว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็อาจจะสนใจเข้าไปในเพจไหนหรือจะโทรตรงเลยได้ไหม
หรือว่ามีเบอร์โทรศัพท์ฝากไว้ไหมคะอาจารย์
ค่ะเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็นของอาจารย์เอง ได้ ได้ค่ะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ค่ะ ค่ะ ครับ ค่ะ
ใครสนใจอยากจะติดต่อเรื่องของผลงานของน้องๆอย่างนี้สามารถติดต่ออาจารย์โดยตรงหรือเข้าไปที่เพจได้เลย
และเห็นว่าไม่ได้มีแค่นี้อาจารย์บอกว่าน้องเนี่ยมีภาพวาดสุดพิเศษที่อยากจะมอบให้กับเราด้วย
ใช่ค่ะ น้องๆเขาตั้งใจที่จะทำมาให้กับรายการ

นี่ค่ะนี่คือภาพที่น้องแม็กซ์กำลังวาดอยู่
มองไม่ออกเนอะว่าเป็นภาพอะไรนะคุณนะ

แต่น้องแม็กเขาวาดภาพเร็วมากเลยนะ
เราทำภาพให้เร็วคุณ อ๋อเหรอ

ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ หนึ่งอาทิตย์ อ๋อหนึ่ง
อาทิตย์นี้นั่งอยู่อย่างนี้เลยเหรอไม่ไปไหนเลยนะ
นอนด้วย เรียนด้วยทำอย่างอื่นด้วย

ไหมว่าภาพที่น้องแม็กซ์ทำอยู่คือภาพอะไร?
โอ้โลโก้ตลอดข่าวของเรา

วันนี้น้องแม็กซ์บอกว่าอยากจะมอบให้กับทางรายการของเราด้วย

ขอบคุณมากเลยน้องแม็กซ์ด้านในด้านใน

ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณคุณครู

นี่โอ้โหให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยกับโลโก้ของเรานะครับแล้วก็น้องเนี่ยเขาตั้งใจวาดมาให้กับรายการของเราจริง

แต่ว่าน้องแม็กซ์บอกว่าทั้งหมดนี้ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย

ป๋าอยู่แล้ว โอ้โห

ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องแม็ก

พี่ขออนุญาตถือเลยแล้วกัน เออ น้องแม็กขอบคุณค่ะ
น้องแม็กเชิญค่ะลูก ขอบคุณ ค่ะ เอาละ

จากน้องเยาวชนเนี่ยเราเองก็นำมาเสนอ

ใช่แล้วแล้วก็ต้องบอกว่าเด็กไทยของเรามีความสามารถเนอ

หลายด้านนะถ้ารู้ว่าตัวเองชื่นชอบแบบไหนเราก็ลองแล้วก็ครอบครัวหรือผู้ปกครองก็สนับสนุนให้ถูกทางเพราะฉะนั้นแล้วคือถ้าเป็นแบบเนี้ยเราเห็นผลงานเยาวชนไทยอ่ะไม่มีความสามารถเราก็อยากจะส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ชื่นชมด้วยยังไงขอบคุณครูครูอีกครั้งนะคะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุ